สิบแปดนาทีคุณผู้ชมตามข่าวกันต่อนะคะย้อนกลับไปวันที่แปด
กุมภาพันธ์ชาวห้วยขวางคงจะจำได้ดีวันนั้นเนี่ย
เสียงระเบิดดังตู้มสนั่นหวั่นไหวไปหมดคาดว่าจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยมาปาระเบิด
หน้าร้านขายลูกชิ้นแล้วปรากฏว่าล่าสุด
ตำรวจจับตัวสองวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะเจ้าตัวเขาอ้างค่ะว่าเขา
เก็บระเบิดได้คาดว่าเป็นของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เอามาซ่อนไว้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ระหว่างนั้นระเบิดเกิดหล่นค่ะก็เลยระเบิดดังขึ้นมาแล้ววันนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยค่ะ โอ้ โห แรงระเบิดเนี่ย อื ม มันมันไม่เหมือนหล่นมันเหมือนปลาเข้ามา
คือแบบหล่นแล้วมันแรงขนาดนี้ อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
คือถ้าหล่นเนี่ยต้องอยู่บนถนนไหม ค่ะ
แต่เนี้ยมาระเบิดในร้าน นะคะแล้วระเบิดเนี่ย ใช่
แบบหูแรงระเบิดเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดสุดท้าย
กล้องวงจรปิดในร้านขายลูกชิ้นบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้คุณผู้ชมคะ
เหตุการณ์ขณะระเบิดแบบนี้เลยเรานั่งอยู่ตรงนี้เรารับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ดังสนั่นแรงระเบิดเนี่ย นะคะ ประตูกระจกร้านแตกไปทั้งบานเลยค่ะ ค่ะ
ข้าวของภายในร้านเสียหายค่ะยังมีภาพอีกมุมคุณผู้ชมนี่
ภาพอีกมุมนะคะติดอยู่ที่ชั้นสองของร้าน
จับภาพได้ขณะเกิดระเบิดอะเนี่ยค่ะและเห็นไหม
ลูกศรชี้ไป ใช่ แล้วก็มี มอเตอร์ไซค์วิ่งไปเออ หลังจากระเบิด
เป็นชายต้องสงสัยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากร้านในสองคันตามกันไป
เมื่อสักครู่มุมจอด้านบนนะคะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มค่ะ
วันที่แปดกุมภาพันธ์ภายในร้านขายลูกชิ้นแพร่งนราสาขารัชดาห้วยขวาง
คือร้านนี้อยู่แถวปากซอยประชาอุทิศสิบสองย่านห้วยขวางคุณผู้ชม
นี่เป็นร่องรอยความเสียหายและทีนี้ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ห้าทุ่มเนี่ยนะคะชุดสืบสวนสนห้วยขวางเนี่ย
จับกลุ่มได้แล้วค่ะตัวผู้ก่อเหตุรายแรกเนี่ยเป็นชายอายุยี่สิบแปดปี
คือถูกตำรวจกดดันอย่างหนักก็เลยเดินทางมอบตัวนะคะ
ส่วนอีกคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีจับได้ที่บ้านย่านดินแดงค่ะ
คือผู้ต้องหาเขาอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าเขาเก็บระเบิดปิงปองได้
คาดว่าเป็นระเบิดที่ผู้ชุมนุมย่านดินแดงเนี่ยนำเอามาซุกซ่อนหรือทิ้งเอาไว้ตามพุ่มไม้ค่ะ
จากนั้นก็ได้เก็บใส่กระเป๋ากางเกงเพื่อจะเอาไปทิ้ง
ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านที่เกิดเหตุ

ระเบิดเนี่ยเกิดร่วงจากกระเป๋า

เขาบอกเขาไม่ได้มีเจตนาเลยนะที่จะปาระเบิดใส่ร้านลูกชิ้น
เอาล่ะแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาไปก่อนนะคะ
ทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นกลัว
คือเสียงมันดังมากจริงคุณจุธารัฐ
บริเวณใกล้เคียงเนี่ยแถวที่เกิดเหตุเขากลัวมาก
เพราะอย่างที่บอกตอนเกิดระเบิดเสียงมันดังมากจริง
กลัวว่าจะเกิดลักษณะนี้กลัวว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาอีก
แม้ว่าผู้ต้องหาจะอ้างว่าทำระเบิดหล่นก็ตาม
แล้วชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้
อย่างที่เราเกริ่นกันไปว่าถ้าหักหล่นกลางถนนจริงเนี่ยนะ
ความเสียหายมันจะอยู่กลางถนนไหมอะใช่
เต็มที่ก็หน้าร้าน เต็มที่ก็โต๊ะขายลูกชิ้นที่ตั้งอยู่หน้าร้านนั่นแหละ อา ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าแหมมันไม่น่าจะระเบิดเข้าไปในร้านจนสร้างความเสียหายขนาดนั้นนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ต้องไปพิสูจน์ต่อว่าไอ้วิถีเนี่ยที่โยนไปหรือว่าหล่นเนี่ย
จริงมันทดสอบพิสูจน์ได้หมดค่ะ